ฮอตจริงอะไรจริงนะคะสำหรับสาวคนนี้ค่ะเมพิชชนาธิ์นะคะ
ตั้งแต่โสดมาเนี่ยเราก็จะเห็นภาพเซ็กซี่ของเธอเนี่ย
อยู่แบบบ่อยนะคะอย่างที่เห็นล่าสุดนะนะ
ก็แหมทะเลพม่าเนี่ยเดือดปุด
ความขาวความออร่าเนี่ยแหมมันว่ากันไม่ได้จริง
ของเขาดีแม่เขาให้มาตั้งแต่เกิดนะคะแบบนี้นะคะ
ส่วนทรงองค์เอวเนี่ยเซ็กซี่จริงค่ะ
จนโดนชาวเน็ตแซวเลยนะว่า
เป็นเสียงเดียวกันโสดและแซ่บจริงเลยนะจ๊ะแม่คุณ
งานนี้เจ้าตัวได้เผยสุดน่ารักนะคะ
ว่าไม่เกี่ยวเพราะแสบแล้วก็เผ็ดอยู่แล้วค่ะคุณ
ไม่เกี่ยวหรอกเพียงแต่ว่าเราเรา
เราได้ออกมาแบบเขาเรียกอะไร

อืมก็รู้สึกว่าแบบเราก็แบบ

มานานแล้วนะเมย์ก็เป็นตัวเองอะ
คือถ้าไปทะเลเราก็จะแบบมันจะมีชุดว่ายน้ำ

ถ่ายเพื่อแบบแมกกาซีนหรืออะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าปีนี้เราจะดวงดี
เออนะคะก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องหัวใจแล้ว
ตอนนี้ก็มาโฟกัสเรื่องงงเรื่องงานแทนนะจ๊ะ
ส่วนประเด็นสองสาวในกวนแก๊งนะคะ
อย่างคุณหนิงปณิตาแล้วก็ครีมเปรซินี
ที่เขาบอกว่าทานเกาเหลาไม่กินเส้นกันค่ะ
เมย์เผยว่าทั้งคู่นะคะน่าจะแค่งอนกัน

กลับมาเป็นเพื่อนที่สนิทกันเหมือนเดิมค่ะ
คือเมย์รู้ว่าเขางอนงอนกันนะแต่ว่าไอ้ detail ที่ว่าทะเลาะเรื่องอะไรอันนี้ไม่รู้จริงๆเป็นเรื่องธรรมดาเพื่อนนะคะคือแบบงอนกันบ้าง
เมย์เองก็ ไม่ค่อยได้จำหรอกวันเกิดเพื่อนว่าใครเกิดวันที่เท่าไหร่
ไม่รู้ว่าแบบงอนกันเรื่องนี้หรือเปล่านะเออก็ไม่รู้จริง
ก็ไปถามดูก็จริงแล้วมันไม่มีอะไรหรอกไม่ว่าเขาก็รักกันอยู่แล้ว
พี่หนิงก็เป็นคนขี้หง่อน ส่วนครีมก็เป็นคนที่แบบขี้ลืมหรือเปล่า
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันมีอย่างอื่นหรือเปล่าต้องถามเขาเองนะ